คุณผู้ชมครับกองทัพเรือมีการจัดตั้งหมู่เรือ
ก็มีการมอบหมายให้เรือหลวงอ่างทอง

พร้อมสั่งยกระดับความพร้อมขั้นสูงสุด
ในการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ติดตามรายงานจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
รายงานจากท่าเรือจุกเสม็ดที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

คุณผู้ชมครับกองทัพเรือสั่งยกระดับความพร้อมขั้นสูงสุดนะครับ
ลงพื้นที่ไปช่วยผู้ประสบภัยโซนร้อนพายุปลาบึกนะครับ
โดยคาดว่าจะถึงภาคใต้ในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ
โดยเรือหลวงจักรีนรเบศรลำนี้ถูกสั่งการให้เป็นหมู่เรือเฉพาะกิจป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลของกองทัพเรือนะครับ
หลังพลรือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือสั่งยกระดับความปลอด
ขออภัยครับสั่งการยกระดับการเตรียมความพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยขั้นสูงสุด
ซึ่งภารกิจในครั้งนี้ประกอบด้วยเรือหลวงจักรีนรเบศ
เฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการกองทัพเรือสี่ลำ
ปฏิบัติการกู้ชีพและช่วยชีวิตทางน้ำ
สำรวจและประเมินความเสียหายของกองทัพเรือ
ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนบก
รวมถึงชุดปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ครับ
ซึ่งนอกเหนือจากเรือหลวงจักรีนเบศแล้วนะครับ

พร้อมด้วยชุดแพทย์สนามพร้อมออกปฏิบัติหน้าที่
โดยผู้ประชาการทหารเรือนั้นมีคำสั่งให้พลเรือตีชวินเวียงนาวิน

เป็นการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโซนร้อนพายุปลาบึก
ที่จะพัดผ่านพื้นที่ภาคใต้ในหลายจังหวัด
ช่วงวันที่สี่ถึงห้ามกราคมนี้
โดยปลายทางนั้นจะอยู่ที่จังหวัดสุราธานี

จะเป็นเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมะกุฎราชกุมาร
แต่สุดท้ายแล้วภายหลังจากผู้ประชาการทหารเรือ
ระดับความช่วยเหลือขั้นสูงสุด
จึงถูกเปลี่ยนเป็นเรือหลวงจักรีนรเบศ
นำทัพควบคู่กับเรือหลวงอ่างทอง
และเรือหลวงมกุฎราชกุมาร
โดยทั้งหมดจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราธานี

โดยจะใช้เวลาเดินทางจากท่าเรือจุกสมิท

ถึงปลายทางประมาณสิบห้าชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากกองทัพเรือแล้ว
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพอากาศและกองทัพบก
ยังร่วมภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท่าเรือจุกเสม็ดอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ